คุณผู้ชมคะก่อนหน้านี้เราเล่าไปว่ามีคนปลอมเฟซบุ๊กของคุณบินบรรลือฤทธิ์
เพราะว่าเฟซบุ๊คของคุณบินก็จะเปิดไว้เพื่อช่วยเหลือ
คนที่ได้รับความเดือดร้อนแล้วก็จะมีหมายเลขบัญชีอะไรต่าง
แล้วมีคนปลอมได้เงินไปด้วย
สุดท้ายตำรวจจับได้แล้วนะคะคนที่ปลอมเฟซบุ๊กค่ะ
นายภูมินเมืองคงพร้อมแฟนสาวค่ะทั้งคู่เป็นชาวจังหวัดสกลนคร
ตำรวจสพบังพลีนำตัวไปสอบสวนนะคะ
หลังสืบสวนแล้วรู้ว่าทั้งสองคนนี้เป็นคนที่ปลอมเฟซบุ๊ก
ของคุณบินบรรลือฤทธิ์นักแสดงชื่อดัง
หลอกให้คนโอนเงินไปบริจาคช่วยเหลือคนยากจน
คนประสบอุบัติเหตุที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้
ถูกจับได้ที่หน้าห้องเช่า
ไม่มีชื่อตำบลบางเสาทงอำเภอบางเสาทงจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
จากการสอบสวนนายภูมินรับสารภาพ
บอกว่าเป็นคนทำเฟซบุ๊กปลอมของคุณบินขึ้นมาจริง
ตั้งแต่เจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมาแล้ว
คือเขาก๊อปหน้าเฟซบุ๊กแล้วก็ก๊อปรายละเอียดต่างมาค่ะ
เปลี่ยนข้อความใส่หมายเลขบัญชีของตัวเอง

ทำให้คนหลงเชื่อแล้วก็โอนเงินไปช่วยเหลือตามเคสต่าง
รวมแล้วได้เงินไป สามหมื่นหกพันสองร้อยสามสิบ บาทค่ะ
โดยยอดโอนเข้าบัญชีทั้งสองเนี่ยก็มีโอนไปทุกวันเลยนะคะ
แต่ละวันก็เกิดกดเงินออกมาใช้จ่ายทุกวันเลย
โอนเข้าไปบริจาคตั้งใจจะช่วยคนที่ได้รับความเดือดร้อน
ผู้ต้องหาบอกว่าแฟนสาวไม่รู้เรื่องที่ตัวเองทำ
สาเหตุที่ต้องทำแบบนี้เพราะว่าเงินไม่พอใช้

สุดท้ายก็ถูกส่งตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ